มาดูกันที่ไทยกับจีนกันบ้างนะครับเพราะว่าการประกาศรายชื่อของจีนยี่สิบสี่นักเตะที่ออกมาเนี่ย
ก็บอกได้เลยว่าเขาเตรียมพร้อมสำหรับเอเชียนคลับแล้วเขาก็มองถึงการทำทีมแบบมีอนาคตอยู่แล้ว
เจิ้งจือกัปตันทีมนะครับในวัยสามสิบเจ็ดปีของกวางโจ
เพราะว่าสองเกมที่จะเล่นกับทางจอแดนแล้วก็ทีมไทยเนี่ยเขาจะให้นักเตะได้สัมผัสถึงสไตล์การเล่นนะครับ
ที่เขาต้องการที่จะทำเพราะว่าทีมชาติจีนเนี่ยถูกจับในสายซีนศึกเอเชียนคลับ
อยู่กับคีกิสถานฟิลิปปินส์แล้วก็เกาหลีใต้
วัดศักยภาพของนักเตะตัวเองว่ามีดีพอแค่ไหนนะครับ
ก็สามารถดูกันได้สำหรับฟอร์มของทั้งทีมชาติจีน
แล้วก็ไทยนะคะในวันที่ สอง มิถุนายนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะ
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกา
เกมการแข่งขันแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ